อินโดนีเซียเตรียมยุติส่งแรงงานแม่บ้านไปทำงานในต่างประเทศ
โดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป
เพื่อตัดปัญหาการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายกรณีนะครับ
ยกเลิกการจัดส่งแรงงานไปประกอบอาชีพผู้ดูแลบ้านในต่างประเทศ
เป็นไปตามนโยบายของประธานธิบดีโจโควิโดโด
ผู้นำอินโดนีเซียหลังเคยเกิดกรณีลูกจ้างถูกนายจ้างทำร้ายร่างกาย
เมิดสิทธิ์ในด้านต่างโดยจะเริ่มมีผลอย่างเป็นทางการ

แต่ลูกจ้างที่ยังคงทำงานในต่างประเทศและมีนายจ้างที่ดี
ค่าตอบแทนที่เหมาะสมก็ยังสามารถทำงานต่อไปได้ตามเดิม
ขณะที่สถานทูตอินโดนีเซียก็ยังสามารถออกวีซ่าทำงานให้แก่ลูกจ้างที่ทำงานอยู่เดิมได้
หากทั้งลูกจ้างและนายจ้างไม่มีปัญหาร้องเรียนใด
แต่ภายในปีหน้าก็จะไม่มีการส่งออกแม่บ้านชุดใหม่จากอินโดนีเซีย
เพื่อไปทำงานดูแลบ้านอีกแล้วโดยจะเริ่ม
ในแรงงานอินโดนีเซียที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศ๗ล้านคนจำนวนนี้๑๖๐ทำงานเป็นแม่บ้าน
โดยแม่บ้านเหล่านี้มักจะเผชิญกับการละเมิดสิทธิ์ถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกปฏิบัติเยี่ยงทาส
ไม่ได้บรรจุเรื่องของสิทธิมนุษยชนเอาไว้
โดยเฉพาะในตะวันออกกลางที่ไม่มีการปกป้องดูแลการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากนัก